คุณผู้ชมครับในเมื่อไม่ถูกรางวัลเราก็ต้องหากิจกรรมอะไรทำที่มันผ่อนคลาย
ลืมความทุกข์เอาไว้ข้างหลังไปออกกำลังกายกันดีกว่า
จะได้จิตใจเบิกบานร่างกายแข็งแรง
วิธีการออกกำลังกายแบบยุค สี่จุดศูนย์ แบบนี้มันต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน
เดี๋ยวจะพาไปดูคลิปคลิปนี้ครับ

ซักผ้าเครื่องปั่นผ้า
แต่เจ้าแมวตัวนี้มันเข้าไปเหมือนกับออกกำลังกายเป็นรูวิ่งแบบคน

หรือว่าดูหนูวิ่งในแบบ ลูกล้อบ่อยในกรงอะไรอย่างนี้คุณ
เห็นไหมเวลาหนูวิ่งเราจะวิ่งวงล้อแบบนี้ใช่ไหม

ก็เลยเข้าไปวิ่งอยู่ในเครื่องซักผ้าแบบนี้
ดีนะน้ำไม่ไหลออกมา
ถ้าเกิดปิดฝาแล้วกดปุ่มสตาร์ทขึ้นมา

เอาเนี่ย
เป็นคลิปขำนะที่น้องแมวเนี่ยแหมเห็นอาการของเหล่าบรรดาสรรพสัตว

เล่นแบบนี้มันก็เป็นอะไรที่น่ารักดีนะ
เพราะฉะนั้นอยากจะมอบเพลงเพลงหนึ่งให้กับเจ้าแมวตัวนี้เพลงอะไรไปลองฟังกันครับ

แต่ไม่ได้เครื่องซักผ้าเขาใช้ได้ประมาณ เจ็ดแปด โล

คุณจะต้องกลัวอะไรอีก
เอาเรื่องของเครื่องซักผ้าเอาฝากไว้ดูคลิปนี้

ไปปิดเครื่องกดสตาร์ทขึ้นมาไม่ได้นะ
ไม่ได้นะจริงก็ต้องแบบเออขำเป็นคลิป
ขำน่ารักที่เราเอามาให้คุณผู้ชมดูเท่านั้นแหละ
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีสัตว์ตัวไหนทำแบบนี้จริง